ถ้าพูดถึงจังหวัดที่มีการจัดงานใหญ่จังหวัดหนึ่งของประเทศจะนึกถึงจังหวัดไหนบ้างครับทั้งสองท่าน
ก็นึกถึงนครสวรรค์เลยค่ะนึกถึงมังกรตัวใหญ่ๆ

ถูกต้องเพราะเมื่อวานนี้ก็พาไปชมกันเชิดสิงโตเชิดมังกรไปแล้วด้วยนะครับ
วันนี้ชาวปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์มีการเดินทางกลับไปรวมญาติกันคุณผู้ชมครับ
เพื่อรอขอพรจากเทพเจ้าในค่ำคืนนี้แหละครับ
ขณะที่ชาวไทยเชื้อสายจีนบางส่วนที่เป็นปีชงในปีนี้
ก็แห่ไปแก้ชงกันนะเพื่อความโชคดี
ในงานร้อยปีตรุษจีนปากน้ำโพนะครับ
ติดตามบรรยากาศทั้งหมดได้กับคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากเมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ขณะนี้นะคะดิฉันยืนอยู่บนถนนโกสีหรือว่าซอยตรอกท่าเรือจ้างค่ะ
ที่มีประชาชนนะคะนิยมมาบันทึกภาพถ่ายภาพร่วมกับโคมไฟฤดูหนาวค่ะ
กับชมรมถ่ายภาพนครสวรรค์ค่ะ ก่อนที่จะเดินมุ่งหน้าเข้าไปที่ถนนริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เพื่อที่จะกราบไหว้องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพค่ะ
วันนี้นะคะชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงนักท่องเที่ยวค่ะต่างเดินทางกลับมารวมญาตินะคะ
หลังจากมีการแจกอ่างเปาลูกหลานก็จะมีการเดินทางมาเพื่อที่จะไหว้เจ้าพ่อเทพารักษ์และเจ้าแม่ทับทิมที่ศาลเจ้าชั่วคราว
บริเวณถนนริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่จัดไว้ให้ก่อนที่จะมีการแห่ใหญ่ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
และวันนี้นะคะเนื่องจากเป็นวันไหว้ค่ะก็จะมีการไหว้เจ้าและไหว้บรรพบุรุษในช่วงเช้า
หลังจากนั้นครอบครัวก็จะมีการรวมตัวกันเพื่อรับประทานอาหารร่วมกัน
อย่างครอบครัวรุ่งคณาวุฒินะคะนัดรวมตัวกันวันนี้เพื่อที่จะพบปะสังสรรค์แล้วก็ขอพรจากผู้ใหญ่ตามธรรมเนียมคนจีน
หากลูกหลานนั้นมีงานทำแล้วออกเรือนแล้วนะคะก็จะต้องมอบอั่งเปาให้กับพ่อแม่และกราบคารวะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล
ซึ่งเป็นสิริมงคลนะคะแก่ลูกหลานอลิสาณนาคีพงศ์ผู้จัดการร้านห้างทองแม่ทองใบหนึ่งก็กล่าวว่าปีนี้ยอดขายทองช่วงปีใหม่นั้นเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วค่ะ
ด้วยราคาทองที่ปรับลดลงก่อนหน้านี้
ซึ่งลูกค้าจะซื้อเก็บไว้นะคะ
เพื่อที่จะเตรียมแจกในช่วงตรุษจีน

เวลาทองเริ่มขยับเนี่ยคนจะชอบซื้อเป็นธรรมเนียม
ค่ะเหมือนกับว่าต้องให้กันช่วงตรุษจีนอะไรเงี้ยเพชร
แต่ปีนี้ถ้าแบบถ้าปีไหนทองแพงก็ขนาดก็จะเล็กลง

ผู้จัดการร้านทองนะคะก็กล่าวเพิ่มเติมว่า
ปีนี้ค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าจะนิยมซื้อน้ำหนัก หนึ่งถึงสอง สลึง
แต่ด้วยเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
บวกกับราคาทองที่สูงขึ้นในช่วงตรุษจีนนะคะ
ทางร้านจึงมีการจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้า
และมีของกำนันแจกในวันตรุษจีน
พร้อมกับปรับลดน้ำหนักทองให้เล็กลง
ให้เหลือราคาเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไปค่ะ

และนำไปแจกเป็นอังเปล่าให้กับลูกหลานได้ค่ะ
และในวันนี้นะคะตั้งแต่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไป
ก็จะมีการไหว้ต้อนรับเทพเจ้า
ที่จะมาประทานพรเนื่องในวันตรุษจีนค่ะ

รายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

วันนี้ก็ยังคงเป็นสาวหมวยอยู่นครสวรรค